คุณผู้ชมคะเบรกนี้ค่ะมาที่กันนักแสดงหนุ่มชรจินดาโชธ
ความสามารถแน่นเอียดสำหรับผู้ชายคนนี้ลุคอบอุ่น
กลายเป็นสามีแห่งชาติย่อมไปแล้วนะคะ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมเขาเนี่ยเป็นลูกหม้อเอ็กแซคใช่ไหม
คนก็เห็นว่าเอ้ยทำไมไปรับงานข้ามช่องนะคะ
กับวิกหมอชิดหลายคนสงสัยทำได้ด้วยเหรอนะคะ
เจ้าตัวค่ะก็เลยชี้แจงผ่านบันเทิงไทยรัฐนะ
ว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักแสดงอิสระสามารถร่วมงานได้กับทุกช่องค่ะ
ขึ้นอยู่ตามความเหมาะสมของบทบาทนะ
พร้อมกับยอมรับเลยว่ารู้สึกกดดันกับการทำงานข้ามช่องในครั้งนี้
อยากจะฝากแฟนละครช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ผมเป็นนักแสดงอิสระแหละจริงมันก็เล่นได้ทุกช่องทุกค่าย
แต่ว่ามันอยู่ที่ผู้ใหญ่โอเคไหมเราโอเคไหมครับ
ขอบคุณมากที่ทางช่องเจ็ดอนุญาตแล้วก็เชิญชวนมานะครับ
แล้วก็ขอบคุณผู้จัดอย่างพี่เจี๊ยบกับพี่พิมด้วยที่ให้โอกาส
เราว่าก็มีกดดันในเรื่องของนิดหน่อยครับนิดหน่อย

แต่ผมก็เพียงว่าสิ่งที่ผ่านมาเราเคยทำไว้อย่างไร
เราก็ทำอย่างนั้นคือเราในอาชีพนักแสดง
ผมก็ทำให้กับทุกเจ้าได้ดีไม่เกี่ยวว่าจะช่องเล็กช่องใหญ่
มาตรฐานของเราคือทำงานให้คุณภาพไม่ได้ทำงานเอาแบบเอากระแสอย่างเดียว
หวังว่าจะถูกใจกันจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่
แล้วถ้ามีโอกาสใหม่ก็คงจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ขอบคุณมากครับ ก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงดีๆนะคะ คราวนี้ไงก็มารับบทเป็นพีเรียด ดูซินะคะ เจ้าตัวอาจจะต้องมีการแต่งตัวหรือว่ามีการพูดจาเป็นการท้าทายความสามารถของหนุ่มฌอนอีกหนึ่งระดับนะคะแฟน